สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะ คุณพลอยและดิฉันใบตอง
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ดารานักแสดงตลกนะคะอย่างพี่ชูศรี ก่อนหน้านี้ออกอาการปรี๊ด แตก ลูกของ เขาคุณ บูมชัย ภานะคะซึ่งได้ออกมาระบายความในใจว่ารู้สึกน้อยใจที่ลูกตัวเองเนี่ยไปก้าวร้าวคนอื่นทำให้ตัวเองเนี่ยต้องรู้สึกอับอายนะคะคือลูกของเขาเนี่ยน้องบูมชัยภค่ะอืม ปรี๊ด เลย โอ้โ ห ค่ะ ค่ะาเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดปี
ล่าสุดค่ะตลกรุ่นใหญ่เขาออกมาชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวแล้วนะ
ว่าทำไปเนี่ยเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็น้อยใจลูกสาวเท่านั้นค่ะ
จริงไม่เคยส่งเสียค่าเล่าเรียนเลยเพราะคุณได้ทุนนี่ใช่ไหมล่ะ
ได้ทุนอะไรอย่างเงี้ยแต่คลิประหว่างตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้พ่อไม่เคยดูแลเลยเหรอ
อยากได้อะไรพ่อก็ให้ถึงแม้พ่อจะมีไม่มีพ่อก็ให้
มีปัญหาอะไรพ่อเข้าไปเคลียร์ตลอดบูมก็รู้อยู่แก่ใจพ่อไม่เคยฟังความข้างเดียว
แต่คำนี้มันเจ็บปวดหัวใจมาก พ่อหนูรู้นิสัยพ่อเป็นคนยังไง
แต่พ่อต้องรู้นิสัยหนูด้วยคือหมายความว่าเขาต้องการจะลบกับพี่ไงอะไรประมาณนี้ครับ
มันรุนแรงไหมถามว่ารุนแรงมันไม่มีใครหรอก
พ่อที่ไหนจะไปฆ่าลูกล่ะใช่ไหม
ทั้งหมดถ้าผมปรุงแต่งขอให้ผมสาบานต่อหน้าวัดพระแก้ว
ถ้าภรรยาผมเป็นคนที่เจาะกระหลอกหรือว่าสตอ
ขอให้ครอบครัวผมจงวินาศตายโหงตายหาไปเร็วนี้
ขอให้แม่ผมสิ้นชีวิตไปเร็วนี้เลย
แต่อยากจะบอกบูมว่าเลิกเถอะไอ้การก้าวร้าวอาฆาตบ้านร้ายอย่าทำเลย
เราเป็นเด็กเราต้องอยู่สังคม
คือตอนนี้น้องบูมกับคุณพ่อเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เนื่องจากว่าน้องบูมเป็นลูกของอดีตภรรยาก็คือคุณนกเชิญยิ้มนั่นเอง
แต่ว่าที่เขาออกมาอัดคลิปวิดีโอตอนนั้นที่ตัดเพาะถึงขั้นตัดขา

ใช่เพราะลูกเนี่ยมีอาการก้าวร้าวหรืออะไรแบบนี้

เอาจริงคือสายสัมพันธ์ของความเป็นพ่อกับลูกอะ

ใช่มันเป็นธรรมชาติของคนเป็นพ่อเป็นลูกกัน
ค่อยคุยกันค่อยเคลียร์กันแล้วกันนะเป็นปัญหาของครอบครัวนั่นเองนะคะ